ที่หนุ่มสกายวงระวีกันบ้างดีกว่าเห็นทีไรเนี่ยน่าจะนิ่ง
จะมียิ้มมุมปากนิดเป็นสายฮาแบบลึกอะไรอย่างนี้นะคะ
หลายคนบอกว่าดูไปดูมาก็คล้ายซันนี่เหมือนกันนะ
พี่ซันนี่สุวรรณเมธานนท์นี่แหละล่าสุดค่ะ
สกายเขาบอกขออัปเกรดตัวเองหน่อยเขายกตำแหน่งให้เลยนะตั้งตัวเอง
อะไรจะเก่งขนาดนั้นไปฟังสกายหน่อยจ้า

ก็คือจริงๆผมอะ ถ้า

ผมก็อายอายปากตัวเองเหมือนกันนะ
ยังขนาดนี้เลยก็รอดูติดตามต่อไปแล้วกันนะคะ